คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องบอกว่าหลบหน่อยแหวกหน่อย

จะบอกว่าคุณอ้ำพัชราภามันร้อนใช่ไหม

โอ้โหลุกเป็นไฟเลยค่ะ เอวเคล็ดไหมคะพี่อ้ำท่านี้

ด้วยชุดสีขาวชุดว่ายน้ำชุดนี้นะคะ
กับท่าโพสต์สุดเย้ายวนบนเรือยอชค่ะ
คุณผู้ชมดูกันให้เต็มตากันไปเลยนะคะ

ดิฉันเห็นแล้วเอาจริงอยากจะเดินไปที่ทีวี

อันนี้เดยังไม่พอเท่านี้นะจ๊ะ
อวดค่ะอันแสนเรียวยาวไปแล้วค่ะ
งานนี้แม่ขออวดไฟหน้ากับชุดว่ายน้ำสีม่วงบ้างนะคะ

เออเชื่อแล้วลึกจริงนะคะ

แดดที่ว่าร้อนยังสู้ความฮอตของคุณอ้ำ

แต่ก็ดีนะเป็นขวัญตา
เป็นให้แฟนได้ชมกัน
มีหลายคนแหละดาราออกมาใส่ชุดว่ายน้ำสลัดภาพกัน